พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้
ค่ะ

สวัสดีอย่างนี้กลับมาเจอกับเราสามคน
ถ้าเจอสองคนไม่ใช่รายการนี้คุณผู้ชมค่ะ

ที่เรียกว่าคุณผู้ชมเองก็มีสิทธิ์

แขกรับเชิญของเราเมื่อก่อนเธอหนักถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ

พวกเราใคร อุตส่าห์เลี่ยงแล้วไม่ผีเสื้อสมุทรแล้ว
แต่ณวันนี้ของพี่ลงไปกี่กิโลแล้วจ๊ะ
ลงไปสิบกิโลค่ะแค่นี้ก็ปลื้มปิ่มแล้ว

แต่สำหรับแขกรับเชิญของเราคนนี้ลงไปถึงห้าสิบกิโล
เราเห็นเขาในละครมาโดยตลอด
แต่ทำไมพวกเราไม่คิดจะเอาเขามาสัมภาษณ์กันซะบ้าง
ต้องบอกเลยบอกว่าคนนี้เนี่ยสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้อีกใครหลายคนได้
ส่วนเรื่องดวงเนี่ยเป็นเรื่องของพ่อหมอเขา

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยตัวจอกออกเอวมา

นี่จริงมันต้องใช้เวลาปีนะ
ตอนนี้ไม่ใช่ผีเสื้อสมุทรแล้วเป็นนางเงือกเป็นนางเงือก
ไม่ใช่นางเงือกอวบๆหน่อย

สุขภาพดีแล้วก็เพื่อนเยอะ
แล้วเวลาแอนไปทำงานกองถ่ายพี่ๆเพื่อนๆที่เอาขนมไปเขาจะอยากให้เรากิน
แอนกินอะไรก็ดูอร่อยไปหมดเลยเนาะ
แล้วก็กินสิถ้าเรากินแล้วเพื่อนแฮปปี้เราก็รีบกินเลย
เหมือนสุริวิพาทุกอย่างเลยฮะ
แต่วันนี้อันนั้นไม่ใช่ความสุขของเราอีกต่อไปแล้ว
จริงมันเปลี่ยนไปแล้ว ดูเอาจากรูปดีกว่า มา
มาดูมาดูมาดูพ่อหมอถือซิจำได้ไหมจำได้ไหม
ณวันหนึ่งคนนี้คนนี้เราเห็นในละครละครบ่อย

สรุปอยู่กับความอ้วนอย่างนี้มาทั้งหมดกี่ปี

จะเรียกว่าเกือบทั้งชีวิตค่ะ
แสดงว่าไม่เคยรู้จักคำว่าผอม

คือฝั่งพ่อเนี่ยก็อ้วนๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ

คำถามที่เราจะต้องถามคุณจาก หนึ่งร้อยเออ

เหลือเก้าสิบกิโล เก้าสิบกว่าโล

ถ้าเป็นไปได้อยากให้ไปถึงแปดสิบ
เพราะว่าคุณหมอบอกว่าสุขภาพจะดีขึ้นมากๆ

บ้างอะไรมาแล้วบ้างอะไรมาเยี่ยมบ้าง เบาหวานความดันไขมันในเส้นเลือดนี่เป็นครบ แต่ว่า ไม่แบ่งให้คนอื่นสักหน่อยเนาะ เป็นเป็นคนที่รับมรดกเป็นคนที่

เบาหวานความดันแข็งมันในเส้นเลือดนี่เป็นครบ

จุดเริ่มต้นจากคนหนึ่งร้อยห้าสิบกิโล ค่ะ
วันที่เราบอกเฮ้ยเราจะปฏิวัติตัวเอง

เราจะออกกำลังกายมันไม่ใช่เรื่องง่ายพูดง่าย ค่ะใช่

เอาแรงทำมาจากไหนแรงใจ
แรงบันดาลใจใช่ไหมคะ เพราะว่าแอนมีแม่ที่ เจ็ดสิบ กว่าแล้ว

แล้วก็แม่ก็อยู่ที่นี่อันมีหน้าที่ที่จะแบบ ดูแล ดูแล

คือพี่สาวเมื่อเร็วนี้พี่สาวสั่งนะว่า

บอกว่าน้องแอนห้ามตายนะถ้าตายเนี่ยนะ
สงสัยพี่กับแม่ต้องตายตามแน่เลย

ใครจะเป็นไม้ใครจะเป็นสมองของครอบครัวเรา

จากปกติคือตามใจทุกอย่างอยากกินอะไร

ข้าวเปล่าแอนสามารถกินกับพริกน้ำปลานี่คืออร่อยมาก

แต่ก่อนหน้านั้นเนื่องจากว่าพฤติกรรมการกินที่เรามีมาตลอดอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเราอยากกินอะไรตอนไหนก็กิน
อยากกินน้ำหวานอยากกินอะไรเราก็กิน
แอนก็เลยหลังจากที่ไปหาคุณหมอปรึกษาเรื่องแบบที่แอนมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนประจำเดือน ต่างๆเนี่ย อืมอืม อืม

ก็ได้พบกับแบบนักโภชนาการด้วยค่ะ
และที่สำคัญไม่ใช่ แค่เรื่องของอาหาร ใช่ค่ะ

ถ้าจะออกกำลังกายแบบแอนก็ต้องใช้วิธีการ

ช่วงหน้าเราจะคุยกันทุกเรื่อง
ต้องบอกว่าผู้หญิงคนนี้ผ่านอะไรมาบ้าง
ในระหว่างที่ลดน้ำหนักเคยคิดแม้แต่จะงับหัว

เป็นเด็กแสบเหมือนเด็กผู้ชาย

แกล้งแมวแกล้งเป็ดแกล้งไก่แกล้งนก
คือเขามีอารมณ์แบบแปลกนะตามดวงเนี่ย

เป็นดวงชะตาที่จะได้คู่หน้าแก่
แล้วดาวคู่ก็ไปเป็นวินาศแก่ดวงชะตาร่วมกับดาวอังคาร

เป็นเหตุในดวงชะตาพื้นดวง
คุณแอนก็มีสิทธิ์จมน้ำตกน้ำมีเหตุเกิดอุบัติเหตุ
ตกน้ำมาแล้วสองครั้งแต่ไม่ตาย
ดวงชะตาใครมีเลขสามกับเลขเจ็ดอยู่ร่วมกันในพื้นดวงชะตา
อันนี้มีสามกับเจ็ดร่วมกันในพื้นชะตาเลยเนี่ย
แปลว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดเหตุ
ที่ฉิวเฉียดเฉียดความตายไปได้ตลอดชีวิต

คุณแอนเป็นหนึ่งในดวงนั้นของดวงส่วนใหญ่เกินครึ่งลำ
ที่มีดวงแบบนี้ตกเครื่องบินตก